มาดูต่อกันที่คนที่ดูแลตัวเองกันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนเด็กโดนล้อบ่อยว่าเป็นลูกเป็ดขี้เหร่นั่นเองนะคะ
ทั้งอ้วนทั้งดำนะคะก็ใช้เวลาปฏิวัติตัวเองเป็นสิบปีค่ะ
อย่างที่บอกไปนะแก้มวิชญานีถ้าใครจำกันได้
กับตอนนี้เลยนะคะเปลี่ยนใหม่นะตอนนั้นก็น่ารักแหละ
ตอนนี้ก็แบบสวยเป็นหุ่นดีโอ้โหอย่างน่าอัศจรรย์เลย
ล่าสุดค่ะแก้มวิชญานีขอพิสูจน์ตัวเองในฐานะอะไรจ๊ะ
ย้ำนะคะว่าไปเดินแบบไม่ได้ไปร้องเพลงนะจ๊ะ
งานนี้แก้มจะรู้สึกไงบ้าง รวมไปถึงเพื่อนซีแต้วณฐพรที่แก้มเนี่ยไปร่วมยินดีในวันเปิดร้าน
ชาวเน็ตแชร์ภาพกันเยอะเลยเห็นภาพแต้วนะพร้อมจนซี่โครงโผล่
แล้วแก้มบอกเลยว่าตัวจริงเนี่ยแต้วก็ไม่ได้ผอมขนาดนั้นนะ
เลยกลายเป็นดราม่าอะไรมากมายสำหรับแต้วนะคะ
เดี๋ยวไปฟังแก้มวิชญานีนางแบบหน้าใหม่กันดีกว่าค่ะ
พี่เต้ทำชุดให้กับแก้มตั้งแต่ตอนประกวด
เพราะฉะนั้นมันเป็นครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีของทูแกลลี่ด้วย
เขาเลยอยากให้แก้มไปเป็นส่วนหนึ่งในโชว์ค่ะทั้งเดินแบบแล้วก็จะมีโชว์ร้องเพลงด้วยค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้คือเราพัฒนาตัวเองในการที่เราออกกำลังกายดูแลตัวเอง
ทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วมีโอกาสดีหลายอย่างเข้ามาในชีวิต

แต้วไม่ด้วยความที่แต้วทำเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ต

ใช่แล้วเขาซ้อมเต้นหนักมากคือแก้มบอกแต้วแล้วว่าแต้วกินข้าวหน่อยเพื่อนเดี๋ยวแต้วก็ฟื้นค่ะทุกคนเดี๋ยวแต้วก็ กลับมามี slimming แต่ว่าดูสุขภาพดีเหมือนเดิมแน่นอน ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อ้อ เขาเรียกอะไรมัน เป็นเป็นช่วงร่างกายที่อาจจะแบบโหยไงเหนื่อย โหมงานหนักนะคะอาจจะ มีช่วงนึงที่แบบโทรมๆแบบนี้ได้แบบ ผอมกระดูกขึ้นอะไรอย่าง เงี้ยเดี๋ยวดูแลตัวเองแป๊บเดียวนะคะเชื่อว่า ได้หวานใจพี่ต้นอาร์ตเดี๋ยวดูแล ก็ firm เหมือนเดิมใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวนาง ก็กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยแหละ ค่ะ ก็แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วง